เหตุการณ์นี้ก็ปืนเป็นเหตุเหมือนกันครับ
วัยรุ่นครับนัดเคลียร์ปัญหากัน

ลั่นปืนใส่โป้งมีคน ตาย ฮะ โอ้ โฮ
คนที่ตายนี่อายุสิบเจ็ดเองนะครับ อืม

มีคนถูกยิงตายอยู่ที่หน้าคอนโดแห่งหนึ่ง

หน้าอกด้านซ้ายตรงนั้น

เป็นหลานฉันเป็นน้าหลานกัน

แล้วหลังก็ไม่ค่อยได้คุยกับหลานชาย

กะว่าจะนัดไอ้ฝั่งนู้นมาคุยสักหน่อย

ก็รับฟังฮะแต่ก็ไม่ได้คุย

ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ

สืบสวนทราบว่าคู่กรณีสองฝ่ายเนี่ย

เคยเรียนมัธยมที่เดียวกัน
แล้วทะเลาะกันด้วยปัญหาส่วนตัว ค่ะ

ข้อมูลตรงกันกับที่ผู้ตายเคยปรึกษากับน้า

มีปัญหาเรื่องการ ย้ายกลุ่มเปลี่ยนกลุ่ม

เอายังไงดีจบปัญหากันเถอะ
นัดคุยกันที่ลานจอดรถท้ายวัดบึงทองหลาง

ในเบียร์เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ถือปืนมาแล้วยิงใส่เข้าไปในกลุ่มหนึ่งนัด
สุนนั้นแล่นเข้ามาโดนนิวเข้าที่อกด้านซ้าย

พยายามพาส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่ไม่รอดครับนิวเสียชีวิต

ในบ้านพักของเขาก็อยู่ในซอย

แล้วก็ปืนที่ใช้เป็นปืนไทยประดิษฐ์ด้วย

ก็คุมตัวขึ้นรถพาไปโรงพัก

เท่านั้นแต่ปืนมันลั่นครับคุณตำรวจ

สาเหตุนั้นเกิดจากการชกต่อยกัน

ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแหละฮะ เนี่ยครับร่างของนิวที่ถูกยิง งงใจว่าปืนโอ้ยง่ายจังเลยนะคะเอามาจากไหนกันนะก็ไม่รู้นะคะแล้วก็มายิงกันง่ายๆแบบนี้